คุณผู้ชมคะวันนี้มาถึงศาลฎีกาแล้วนะคะ
สารสุดท้ายสำหรับคดีของบริษัทไร้ส้ม
ซึ่งสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ใช้เวลาอ่านคำพิพากษาดีการในวันนี้สี่สิบห้านาที
คดีที่นายสรยุทธ์สุทัศนจินดาอดีตพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง
นางพิชาภาบุญโตอดีตพนักงานจัดทำคิวโฆษณาของอสมท

และนางสาวมณฑาธีรเดชพนักงานบริษัทไร้ส้มตกเป็นจำเลยนะคะ
คดีสนับสนุนให้เจ้าพนักงานกระทำความผิด
บังค่าโฆษณาเกินเวลาของบริษัทไร้ส้ม

จากกรณีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ นางพิชภาเป็นพนักงานจัดทำคิวโฆษณาของอสมทนะคะ จัดทำคิวโฆษณารวมรายการคุยคุยข่าว
ใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริตไม่รายงานการโฆษณาเกินเวลาเพื่อเรียกเก็บค่าโฆษณาเกินเวลาจากบริษัทไร้ส้มสิบเจ็ดครั้งทำให้อสมทเสียหายหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านกว่าบาท
สารพิพากษาแก้คำสั่งของศาลอุทธรณ์นะคะ เนื่องจากคำให้การเป็นประโยชน์ ลดโทษให้หนึ่งในสาม
ให้จำคุกนายสรยุทธ์และนางสาวมณฑาธีรเดชพนักงานของไร่ส้ม หก ปี ยี่สิบสี่ เดือน จากเดิมเนี่ย สิบสาม ปี สี่ เดือนเลยนะคะ
และนางพิชาภาให้จำคุก สิบสอง ปี จากเดิม ยี่สิบ ปีค่ะ ปรับบริษัทไร่ส้ม เจ็ดหมื่นสองพัน บาท จากเดิม แปดหมื่น บาท
ถือว่าสิ้นสุดแล้วเพราะนี่คือสารดีกาแล้วนะคะ ที่จำเลยดีกาไปว่าไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน ครับ
นายสรยุทธ์จำเลยที่สามเคยทำคุณงามความดีขอให้ลดโทษลงโทษสถานเบาหรือรอการลงโทษ
สารท่านมองว่านายสรยุทธ์เป็นสื่อมวลชนอาวุโสเป็นที่นับหน้าถือตาของบุคคลทั่วไป
แต่กลับอาศัยโอกาสช่องว่างทางกฎหมายเอื้อประโยชน์แก่ตนเองกระทำความผิดเสียเอง
ไม่เพียงพอให้รับฟังเพื่อลงโทษสถานเบาหรือรอลงอาญาค่ะ
ตลอดเวลาที่ฟังคำพิพากษาคุณสรยุทธ์ก็มีสีหน้าเคร่งเครียดนะคะ
ซึ่งมีคนไปร่วมฟังคำพิพากษาและให้กำลังใจเยอะ
น้องไบร์ทค่ะนางสาวพิชยธรรม์ก็อ่านข่าวกับคุณสรยุทธ์มานานนะคะ
ก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ให้สัมภาษณ์หลังฟังคำพิพากษาค่ะ
ไบท์ก็รู้สึก เห็นใจ

แล้วก็รู้สึกเสียดาย
คือพี่ยุทธ์เป็นคนตั้งใจทำงาน
เป็นคนที่ซื่อสัตว์ต่ออาชีพของตัวเอง

ในเมื่อเราต่อสู้เต็มที่แล้วสารตัดสินแล้ว
เราก็ต้องอยู่ในกฎกติกา
และที่พี่ยุทธยืนยันมาโดยตลอดก็คือ

แกก็ทำอย่างที่แกเคยพูดเอาไว้ค่ะ
หลังจากที่คุณสรยุทธ์ต้องคำพิพากษาต้องจำคุกกันนะครับ
ก็มีการเผยแพร่ข้อความผ่านทางสังคมออนไลน์ส่วนตัวของคุณสรยุทธ์
ก็คงจะเขียนเอาไว้ก่อนเดินทางมาฟังคำพิพากษานะครับ

ก็เป็นเนื้อหาที่พูดถึงเรื่องคดีความต่างยาวพอสมควร
สรุปโดยใจความก็คือตลอดสี่ปีของการต่อสู้คดีไม่เคยมีความสุขแม้แต่วันเดียว
ความรู้สึกเสมือนยิ่งสู้ยิ่งแพ้แต่ก็ต้องสู้
วันนี้ต้องติดคุกตามคำพิพากษาของสารสูงสุด
ความยากลำบากเดียวคือทำใจซึ่งยังไม่รู้ว่าจะทำได้ขนาดไหน
ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะทำความคุ้นเคยกับมัน
แต่อย่างน้อยวันนี้ชีวิตก็จะเริ่มต้นใหม่เสียที
แม้จะต้องเริ่มต้นจากติดลบอยู่ในคุกตารางจุดต่ำสุดของชีวิต
ซึ่งมันจะมีวันหนึ่งในที่สุดที่จะได้นับหนึ่งใหม่
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาสี่ปีก็เหมือนติดคุกอยู่ข้างนอกอยู่แล้ว
ที่ไม่ได้จัดรายการโทรทัศน์นะครับ
ไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
มีรายงานว่าเมื่อเจ้าหน้าที่พาคุณสรยุทธ์มาถึงเรือนจำ
มือถ่ายรูปและตรวจร่างกายซึ่งจากการตรวจร่างกาย
พบว่าคุณสรยุทธ์มีทั้งโรคประจำตัวไขมันในเลือดสูง
มีติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่แต่ไม่ใช่เนื้อร้าย
มีเลือดออกในลำไส้แล้วก็โรคถุงลมโป่งพองด้วยนะฮะ
ก็ เชื่อว่าด้วยความประพฤติความมุ่งมั่นของคุณสรยุทธ์อยู่ในเรือนจำ
โทษต่างก็อาจจะได้ออกมาเร็วขึ้น